ดูเหตุการณ์ที่หน่อย เรื่องของเพื่อนบ้าน
แต่อาจจะไม่ค่อยเจออย่างนี้ผมก็เห็นอย่างนี้ผมก็อึ้งอยู่เหมือนกัน

อันนี้คือบ้านของอากู

อีกฝั่งที่เหมือนกับสำนักงานเนี่ยเขาเป็น บ้านคู่กรณีของอากู
เรื่องของเรื่องคืออย่างนี้บ้านหลังเนี้ยที่เห็นว่ามีประตู

หลังคุณรัชพรเนี่ยนะอากูเนี่ยเขาซื้อทิ้งเอาไว้สามสิบกว่าปี

ไม่ได้มาดูเลยนี่บ้านอากูไม่ได้มาดูเลยนะ
เป็นทาวน์ฮาวส์แบบนี้ค่ะนะสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าอันนี้
ปีห้าห้าเห็นไหมมีต้นกล้วยอยู่เห็นไหม

ประตูหน้าบ้านยังยังเป็นประตูแบบ
เหล็กโครงสีแดงอย่างนี้เห็นไหม
ส่วนบ้านที่อยู่ข้างกันที่ว่ามีถนนกั้นเนี่ยถนนของหมู่บ้านเนี่ยเขาจะเอาไว้เป็นที่กลับรถ เป็นส่วนกลาง
ก็เขาจะเป็นลักษณะกึ่งบ้านแล้วก็สำนักงาน เหมือนกับบริษัทนะครับ
ปีนี้ปีอะไรหกหกใช่ไหม เวลาผ่านมาจนถึงปีนี้เนี่ยจากปีห้าห้าถึงปีหกหก
นี่มันกี่ปีอะสามสิบกว่าปี อ๋อฮะ อากูก็ยังไม่ได้มาบ้านนะ อากูก็ยังไม่ได้มาบ้านนะ
ซื้อทิ้งเอาไว้ ให้เป็นของขวัญวันแต่งงาน เออยกบ้านให้กันละกัน ไปอยู่กัน

เป็นเรือนหอกันได้เลย หลานชายเขาก็เสิร์ชดู ยังไม่ได้มาดูนะ ค่ะ ค่ะ
กูให้บ้านเลขที่ให้พิกัดอะไรมาขอภาพปีหกหกก่อนภาพใหญ่นะ
อ่าหลานชายก็ถามเลยอาโก หลังนี้ใช่ไหม อากูดูหรอกไม่ใช่ เออ
เพราะว่าหน้าตาไม่เหมือนเดิม มันไม่เหมือนเดิมมันไม่ใช่แต่หลานชายบอก
ใช่นะปักหมุดแล้วมันตรงนี้เลยนะ สุดท้ายเนี่ยเลยต้องไปดูเองฮะ
ค่ะ ไปดูเองแล้วเนี่ยโอ้โหมัน คือมันใช่หรือเปล่า ตำแหน่งอะใช่
อืมแต่หน้าตาไม่คุ้นเคยใช่ไหมคะ มันเปลี่ยนไปปีสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า
มาถึงสองพันห้าร้อยหกสิบหกมันกี่ปีแล้วเนี่ย หืม สิบเอ็ดปี
ก็สองห้าห้าห้ากับสองห้าหกห้าสองห้าหกหก อ่าสิบเอ็ดปีนะ เนี่ย
คือคือพอเขามาดูเนี่ยมันมีการต่อเติมฮะนี่เอาไล่เลี้ยงเลยนะ
สองพันห้าร้อยห้าสิบห้ามีต้นกล้วยอยู่หน้าบ้านแต่อากูไม่เคยมาอยู่เลยนะ
อ่าเป็นประตูโครงเหล็กสีแดงแดงข้างหน้าเหมือนมีถุงทรายวางกองกองอยู่ด้วย
ปีหกศูนย์เป็นยังไงคะ ปีหกศูนย์มันเริ่มมีการต่อเติม
ประตูเปลี่ยนข้างในเหมือนมีเก้าอี้ ปีหกหนึ่ง นี่มันก็ มีคนอยู่
เอางี้ดีกว่า ปีหกหนึ่งมีคนอยู่ในบ้านเสื้อชมพูเลยค่ะ เห็นไหม
ปีหกสองเห็นไหม ปีหกสาม หกหกสามนี่คนเต็มเลยค่ะ
มาถึงปีหกห้าที่สำคัญก็คือถนนที่เป็นที่ขั้นกลางระหว่างบ้านสองหลังเนี่ย
ระหว่างบ้านอากูกับบ้านคู่กรณีปกติเป็นซอยไว้กลับรถ
ของหมู่บ้าน มันมีการเชื่อมหลังคา ระหว่างบ้าน

มันแบบมันหยุด เขาก็ติดต่อใครไม่ได้ มันไม่มีคนอยู่
อะไรไม่ได้เขาก็เลยไม่รู้ว่าสร้างทางเชื่อมแล้วก็เข้าไปทำเลย
เป็นของใครอย่างเงี้เหรอคะ นี่ฮะทุกผู้ชมครับ
วันนี้เราลงพื้นที่ไปนะครับซอยรามอินทราห้าสิบแปดนะฮะย่านนวมินนะครับ
หลังจากที่ หลานชายของเขาเนี่ยไปร้องแล้วก็ไปปรึกษาทางคดีกับทนายเดชาด้วยนะฮะ
มันแล้วก็เป็นข่าวขึ้นมาใช่ไหม ปรากฏว่าบ้านหลังนี้วันนี้ก็มีขนข้าวขนของย้ายออกมาบ้างแล้วนะฮะ
แต่ประตูนี่มีหลังคาต่อเติมขึ้นมาให้อยู่นะครับเราได้คุยกับคุณสันนะครับ
หลังจากนั้นเนี่ยผ่านจากสิบปีจากนั้นไปเนี่ยไม่ได้มาอีกเลย ซื้อปีสามสี่นะสองห้าสามสี่ นะฮะ จากนั้นผ่านไปสิบปีเนี่ยไม่ได้มาอีกเลยนะครับ ค่ะ
สิงหาคมเนี่ยคุณสันมากับญาติญาติขับรถมาดู เฮ้ยมันไม่ได้ร้างแบบที่อากูบอกอะมีคนเข้ามาอยู่ ก็เลยถามบ้าน คนที่อยู่แถวนั้นอะ
อันนี้ใช่หลังนี้ใช่บ้านเลขที่แบบนี้แบบนี้ ใช่บ้าน ตามที่อากูบอกไหมเขาบอกว่าใช่ เอาแล้วแล้วใครที่เข้ามาอยู่ครับเนี่ยเขาบอกเขาเองนั่นแหละ
เพราะตอนนั้นคุณคุณคุณสันยังไม่บอกว่าคุณสันคือหลานอากู ลองดูนะฮะเขาบอกเขามีคลิปนะฮะ
ปิดตายไว้จะเข้าไปได้ยังไงคะแค่สงสัยว่าเข้าไปในบ้านได้ยังไง บ้านก็เปิดไว้ตลอด ประตูประตูไม่ได้เป็นแบบนี้ กว่าปีแล้วนะ นี่เห็นไหมคือ ล็อกกุญแจปิดตายไว้จะเข้าไปได้ยังไงคะแค่สงสัยว่าเข้าไปในบ้านได้ยังไง บ้านก็เปิดไว้ตลอด ประตูประตูไม่ได้เป็นแบบนี้ กว่าปีแล้วนะ
ทางรองประธานชุมชนนะครับที่ผู้สื่อข่าวเราลงพื้นที่ไปบอกว่าหมู่บ้านนี้เนี่ย
ก็หลายสิบปีแล้วอย่างรองประธานชุมชนเนี่ยคุณนพรุษมาอยู่เนี่ยสามสิบปีได้
ไม่เคยเจอเจ้าของบ้านหลังนี้เลยคือบ้านอากู
ปล่อยทิ้งร้างมาตลอดนะบ้านอีกหลายหลังก็มีนะปล่อยทิ้งร้างแบบนี้เนี่ย
ตามหาเจ้าของกันไม่เจอ จนคนในชุมชนเนี่ยต้องไปช่วยกันทำความสะอาด
เอาเป็นว่าพอมีกรณีนี้เกิดขึ้นนี่ฮะก็อยากให้ทั้งสองฝั่งเนี่ย
เจรจาหาทางออกร่วมกัน
แล้วก็แบบพยายามหาบ้านล้างในในตรงบริเวณระแวกนั้นคือนะ
ตอนนั้นมันก็พูดตรงก็หายากนะเลขเก่ามันเลี่ยงไปเรื่อย
ผมก็ไล่ดูไปเรื่อยแล้วก็มานับจนมาจบอยู่บ้านหลังนี้
ผมก็ตอนแรกผมก็แบบไม่น่าใช่นะผมก็ไปมุดซอยอื่นเรื่อยเลย
แต่อันนี้ทางเขาก็ออกมาคุย ออกมาคุยตอนแรกก็คุยก็แบบเอ้ยแบบ ตอนแรกๆก็คุยดีนะ
สักพักหนึ่งเริ่มแบบว่า เหมือนยังไงพอพูดถึงเรื่องลื้ออะไรอย่างนี้
ก็มีพูดถึงเรื่องแบบว่าจะมีการเก็บค่าใช้จ่ายนะ
ที่เรามาอยู่เนี่ยเราแบบว่ามา เขาเรียกว่าเรามาดูแลรักษาให้
นู่นนั่นเพราะบ้านมันล้างมันเก่ามาก
คือวันนั้นที่คุณสันมาเนี่ยแล้วไล่ไปไล่มาเนี่ย
ทางบ้านคู่กรณีกับของอากูเนี่ยเขาบอกว่าเขาก็เห็นว่าไม่มีใครมาอยู่

เขาก็พยายามติดต่อสอบถามว่าเอ๊ะใครคือเจ้าของบ้าน
เช็คไปเช็คทุกที่ทุกทางก็ไม่รู้ว่าคือใคร

เขาก็เลยเนี่ยต้องเข้ามาช่วยดูแลให้งูเงี้ยวเกี้ยวขอ อะไรมันเยอะแยะไปหมด
ช่วยดูแลให้ถึงขั้นถึงขั้นเปลี่ยนประตูบ้านให้เลยเหรอคะ?

เต็นต์ต่อหลังคาเชื่อมอะไรเข้ามาจนซอยนี้เขาไม่รู้กลับรถกันไม่ได้แล้วมั้ง
มันกลายเป็นแบบเหมือนบ้านสองหลังต่อกันไปเลยอะนี่เห็นไหม
เราก็ได้คุยกับทนายความของเพื่อนบ้านคู่กรณีของอากูนะฮะ
นี่เขาเปิดเข้าไปด้วยเห็นไหม คือมันเข้าไปใช้เลยต่อครัวอย่างนี้เลย

ทนายความเพื่อนบ้านคู่กรณีอากูเนี่ยบอกว่าทางฝั่งของเจ้าของบ้านนะ
เธอก็เป็นผู้หญิงก็บอกว่าไม่ได้คิดจะสู้อะไรนะคือยอมรับผิด
รับผิดทุกอย่าง ถ้าเกิดอากูจะขอบ้านคืนก็ยินดีย้ายข้าวของทุกอย่างออกให้

ถ้าจะให้เช่าก็ได้เพราะว่าเขาอยากต่อเขาอยากมีพื้นที่เพิ่ม
เขาอยากทำพื้นที่เพิ่มเขามีสำนักงานมีออฟฟิศอะไรของเขาเขาอยากได้พื้นที่เพิ่ม
ถ้าจะให้เช่าก็เอา ถ้าจะขายก็ยินดีแต่ต้องเป็นราคาที่เหมาะสมนะเออเอาสิ
แต่ถ้าจะให้ย้ายของออกอะ มันต้องขอค่ารีโนเวทด้วยนะ

เอาลองฟังดูลองฟังดู
มีการแจ้งยืนยันกับกับทางทางผมเนี่ยว่าเขาต้องการมีการเจรจาและพูดคุย เพื่อให้ว่าเขาก็อยากจะซื้อ
ไอ้ส่วนที่จะเรื่องครอบครองปรปักษ์หรือเรื่องไอ้นู่นเรื่องไอ้นี่เนี่ยตัดออกไปสักก่อนนะครับ แล้วก็ให้มาคุยกันว่า ในส่วนที่มันเกิดขึ้นแล้วเนี่ย เราจะซื้อเขาไหม
ถ้าซื้อแล้วเขาโอเคขายในราคาที่เหมาะสม เราก็ซื้อเขาเถอะ เขาแจ้งให้พี่เนี่ยเข้าประสานงานกับทางท่านทนายเดชา เพื่อหาทางออกในเรื่องนี้
คุณผู้ชมส่งมาค่ะ บอกปล่อยให้เช่าไปเลย แล้วก็เก็บค่าเช่าย้อนหลังไปด้วย สิบ ปี กี่ปีนะ สิบ ปี ยี่สิบ ปี กี่ปีนะ เก็บไปเลย อะ สิบเอ็ดปี อ่า เขามา ทำเขามาทำปีห้าห้ามั้ง แต่อากูอากูเนี่ยก็ซื้อปีสามสี่
ก็เก็บค่าเช่าย้อนหลังไปเลยสิบเอ็ดปีอย่างนี้อ่าหรือเนี่ย
ทำความสะอาดอะไรเขาไม่ได้บอกให้ทำอะ
ไม่มีสิทธิ์นะเอาจริงคือเอายัง คือจริงอยากรู้เหมือนกันว่าแบบนี้ถือว่าบุกลุกบ้านเขาไหม ไม่ได้บอกให้ทำ
เขาก็เลยไปขอความช่วยเหลือจากทนายเดชา
โครงสร้างมันพังเสียหายหรือว่ามันเปลี่ยนแปลงไป

คือถ้าจะมาคิดเรื่องครอบครองปรปัก
อย่างที่เราทราบคือถ้าสิบปีขึ้นไปใช่ไหม ใช่
ถ้าพื้นที่ตรงนั้นไม่มีใครมาแสดงความเป็นเจ้าของอะไรเลยเนี่ย
เรื่องนี้ทนายเดชากิติวิทยานันต์นะครับ
เจ้าของเพจทนายคลายทุกข์ที่ทางอากูกับคุณสันหลานชาย

บอกว่าเป็นความผิดชัดเจนของบ้านฝั่งที่มาบุกรุก
บ้านอากูนะฮะทั้งบุกรุกทั้งลักทรัพย์
ทั้งทำให้เสียทรัพย์ด้วยทรัพย์สินเขาเสียหายนะ ใช่ไหม
คือจะมาอ้างการครอบครองปรปักไม่ได้
เพราะว่าการบุกรุกเนี่ยมันเพิ่งเริ่มต้นขึ้น
เมื่อช่วงปีหกศูนย์นี่เอง

มันยังไม่เกินสิบปี
แล้วเจ้าของบ้านเขายังไม่ได้สละสิทธิ์อะไร
แถมเจ้าของบ้านมาแสดงตัวด้วย
เขายังมีตัวตนของเขาอยู่นะฮะ
เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวจะให้ทางอากูเนี่ย
ไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันเอาไว้ก่อน
ทนายเดชาบอก นะที่เหลือต้องเจรจากลายเกลี่ยอะไรก็ว่ากันไป ในส่วนของคดีอาญา นะผู้เสียหายได้ไป
แจ้งความดำเนินคดีกับผู้บุกรุกแล้วนะครับ ข้อหาแรก
คือ นะครับบุกรุกโดยร่วมกันกระทำความผิดตั้งแต่สองคนขึ้นไปจำคุกห้าปีนะครับข้อหาที่สองลักทรัพย์โดยร่วมกันกระทำความผิด ตั้งแต่สองคนขึ้นไปอันนี้ก็จำคุกห้าปีนะครับข้อหาที่สามทำให้เสียทรัพย์
รวมจำคุกทั้งหมดก็น่าจะประมาณสิบสามปี
ส่วนเรื่องทางแพ่งนั้นก็จะได้ปรึกษาหารือกับทางผู้เสียหายนะครับ
อากูเจ้าของ อาคารแห่งนี้
ก็อาจจะต้องมีการฟ้องร้องดำเนินคดีทางแพ่ง
ส่วนจำนวนตัวเลขอย่างไรก็ต้องปรึกษากับลูกความก่อนนะครับ

คือเป็นเรื่องของเพื่อนบ้านที่เราก็ผมก็เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันนะ
เพิ่งเคยอ่านข่าวมาเพิ่งเคยได้ยินเคสแบบนี้เหมือนกัน
คือบางทีบ้านที่ถูกทิ้งล้างไว้นานมันจะมีพวกคนเล่ร่อน
หรือคนอะไรที่เข้าไปแอบอยู่ใช่ไหมเหมือนกับเป็นรังโจรเป็นที่ซ่องสุมอย่างเงี้ย

อันนี้คือเพื่อนบ้านข้างก็ดำเนินการเลย
ช็อกกว่าคือเอาของออกก็ได้แต่ว่าขอค่ารีโนเวท
อ้าวเดี๋ยวรอดูการเจรจากันต่อไปกันแล้วกันนะ